ท้ายนะคะขอเป็นคลิปเตือนใจก็แล้วกัน
อุทาหรณ์ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง
ใครก็ตามที่มีเด็กเด็กเล็ก
อาจจะไม่ได้เล็กมากเด็กโตนิดหน่อย

พาคุณผู้ชมมาดูคลิปนี้นะคะอาจจะมีใครเคยเห็นบ้างแล้ว

เพื่อที่จะได้ไม่ประมาทแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังกันค่ะ

คือเป็นรถตู้ค่ะ
รถแวนแล้วปิดประตูหลังไม่สนิท

แล้วนี่รถนั่นยังไม่รู้เลยนะคะว่าเด็กหล่นลงมา
ขับไปไกลมากเด็กก็วิ่งอยู่กลางถนน
ใช่ซึ่งรถคันหลังก็พยายามบีบแตรเรียก
ยังดีที่เป็นช่วงจังหวะของรถติด
ทำให้คันหลังไม่ได้มาเร็วมาก

โอ้โหเหตุสลดใจจะต้องเกิดขึ้นแน่

ไฟแดงอยู่ แล้วเนี่ยค่ะประตูเปิดจังหวะออกตัวแล้วเด็กร่วงลงมาแบบนี้
แล้วดูจากลักษณะเนี่ยไม่กี่ขวบ ไม่เกินสามขวบดิฉันให้เลย
เป็นคลิปที่เผยแพร่อยู่ในสังคมออนไลน์ยอดนิยมของจีนนะคะ
เว้ยป๋อ ดอทคอม ค่ะบันทึกจากกล้องหน้ารถคันหลังเนี่ยแหละค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสัปดาห์ที่แล้ว อย่างที่บอก เป็นรถติดไฟแดงอยู่ที่มณฑลเจียงซูนะคะ
ประตูท้ายปิดไม่สนิทพอออกตัวเท่านั้นแหละประตูหลังก็เงิบเปิดใช่ไหม
เด็กก็กลิ้งลงมาเลยอย่างที่บอกว่าขับข้ามแยกไปไกลแล้ว
ยังไม่รู้เลยนะคะว่าเด็กเนี่ยร่วงลงมา รถคันหลังที่เห็นกล้องนี่แหละ
ที่ที่เป็นคนติดกล้องเนี่ยก็คือเมื่อสักครู่นี้เห็นเป็นจอด
ก็คือเอาเด็กขึ้นรถมาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยค่ะ
เด็กวิ่งกลางถนนอันตรายและยิ่งเป็นสี่แยกด้วย
หลังจากนั้นสักหนึ่งนาทีค่ะ ผู้ปกครองเด็กคนนี้รีบวิ่งกลับมาด้วยสีหน้าตกใจแบบสุดขีดจริง ๆ เออนี่ไง
คือเราเป็นคันหลังเราเห็นเราตกใจนะ เนี่ยกลิ้งออกมาแบบนี้เลย อะ เราก็ตกใจเนี่ยแล้ว
หนูน้อยตัวเล็กมากไง แล้วก็และเด็กขนาดนี้ยังรู้นะต้องวิ่งตามรถ
ก็พยายามวิ่งแต่คือไปไม่ได้อะนะคะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์จริงจริง
อยากที่จะให้หลายคนนะตรวจสอบให้ดีทางที่ดีถ้ามีเด็กเล็กเนี่ยก็เอาไว้กับตัวเถอะ
เล็กมากก็ต้องแน่นอนเป็นที่นั่งสำหรับเด็ก
ใช่ค่ะสำคัญมากจริงเพราะว่า

ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดรถคันหลังมาเร็วถ้าเกิดตรงนั้น ใช่
ไม่ได้เป็นสี่แยกไฟแดงที่ติดไฟแดงอยู่
ถ้าเกิดเป็นไฟเขียวแล้วอะไรจะเกิดขึ้นบ้างไม่อยากคิดเลย
ใช่นี่ยังโชคดีมากนะนะคะ